หมัดพิฆาตกระชากแสงสีสุวรรณเออ
แล้วที่จะให้ดูวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกค่ะดูแบบรอบด้าน
เดี๋ยวหลายคนบอกว่าได้เห็นภาพ

อยู่บนเวทีมีสามคนมีใครบ้างล่ะ
ไปเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยเอาเพลงมา
มุมซ้ายก่อนถืออะไรในมือ
ถือไมค์ เขาเป็น นักร้องที่ไม่ใช่นักร้องเพลงค่ะ ถูกต้องแล้วแสงมาด้วยเห็นไหม มีแสง อ๋อนักร้อง แต่ร้องเรียน ค รับ โอ้โ ห

อันนี้อันนี้จำลองกันให้เห็นเลยว่าใครเป็นใครใช่ไหมเนี่ย
ขยับมาดูคนกลางหน่อยดีไหมคะ
นี่ คนกลาง นี่ครับ มาเกี่ยวเพราะว่า
คือคุณโน๊ตอุดมในการเดี่ยวสิบสามเนี่ยเป็นเป็นช่วงใหญ่เลยนะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรี
มีการเปรียบเทียบไปต่างนานานะครับก็ทำให้เกิดกระแสการต่อต้าน
แล้วคุณศรีสุวรรณก็มองว่านี่จะเป็นการปลุกระดม ให้คนมาชุมนุมหรือเปล่าให้คนมาชุมนุม
ส่วนอีกคนนึงเป็นใครน่ะลุงศักดิ์กันสิครับ
ลุงศักดิ์หรือว่านายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลนะ
เป็นคนที่เข้าไปซัดเข้าที่หน้าของพี่ศรีสุวรรณ
โอ้โห ก็เขาประกาศตัวเลยล่ะว่าเขาเป็นคนเสื้อแดงแล้วเขาไม่พอใจ
ไม่พอใจที่คุณศรีสุวรรณมาร้องเรียนเรื่องราวต่าง
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวานขึ้นไปดูครับ

ปล่อยคนแก่อยู่คนเดียว ฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้กองทัพสื่ออยู่กันเพียบ
ทั้งกล้องใหญ่ทั้งมือถือ จังหวะ นั้นน่ะกำลังกำลัง ฟัง สัมภาษณ์ อยู่ นั่นแหละออกมาพูดเนี่ยมัน เป็นการให้ ท้าย กลุ่ม ที่ไป กระทำ
คือบุกเข้าไปแล้วก็รัวหมัดใส่แบบนี้นะคะ
แล้วกล้องที่เราเอามาให้ดูนี่คือแบบหลายมุมรอบด้านมากเลยนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนักร้องอย่างพี่ศรีศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยคือ
จริงไปกองปราบเอาเรื่องไปให้ตรวจสอบกรณีพี่โน๊ตอุดม
พูดในการแสดงเดี่ยวสิบสามนี่แหละ
เหมือนกับเชิงสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วประเด็นนี้อยากให้ตรวจสอบว่ามันผิดพรบคอมหรือเปล่า
จังหวะนั้นมันมี คำถาม ที่ถามมาตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นนักข่าวไง อื้อ ฮือ
ถามว่าหลังจากที่สารรัฐธรรมนูลเนี่ย
วินิจฉัยแล้วเกี่ยวกับปมแปดปีนายกน่ะ
คือจะจัดการกับคนที่มาชุมนุมจะฟ้องทั้งหมดเลยเหรอ
อันนี้ให้ดูทุกมุมเลยค่ะ จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โ ฮ
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเราแยกให้มันเป็นทีละช็อตทีละหมัดเลย
ครับ คือ เออ คุณผู้ชมคะ
อย่าหาว่าทำไมภาพแบบนี้เอามาให้ดูแล้วดูอีก
ในสภายังต่อยกันเลยจำได้ไหมล่ะ นะคืออะ ค่ะ
คือในเมื่อคุณอะไรนะวีรวิทย์วีรวิทย์บอกก็ต่อยไปเต็ม
ศรีสุวรรณก็บอกว่าเขาก็ปัดป้องได้ อ่า
หมัดแรกเลยหมัดแรกชกหมัดขวาเข้าไปนะ
คุณศรีสุวรรณก็ยกแขนซ้ายป้องอ่านี่ต่างคนต่างเป็นมวย
จากนั้นนะวีรวิทย์ก็ดึงมือซ้ายของศรีสุวรรณออก
แล้วก็จะจ้วงหมัดขวานะครับแต่ครั้งนี้คุณศรีสุวรรณเนี่ย
ก็ยังสามารถเอาแขนซ้ายขึ้นมาป้องได้อีกเอาจริงของเขาที่เขาพร้อม
หมัดขวาครั้งที่สามเนี่ยเป็นพุ่งตรงเข้าไปที่หัว
อันนี้เข้าจังนะจนทำให้คุณศรีสุวรรณเสียหลักเกือบจะล้ม
ในวีรวิทย์เข้าไปใช้เท้าขวาเตะเข้าลำตัวภาพนี้โอ้โหสื่อมวลชนเอาไปลงกัน
แล้วก็ชกหมัดขวาอีกทีแต่คุณศรีสุวรรณก็เอามือซ้ายปัดเอาไว้ได้
ในวีรวิทย์ออกหมัดขวาอีกครั้งหนึ่งหมัดที่ห้าครับนี่แหละฮะน่าจะสุดแล้วตรงนี้
เข้าคางครับอันนี้เข้าคางที่คุณศรีสุวรรณบอกว่า
พอตอนหลังหลังมาออกรายการของพี่อุ๋ยภาคภูมิบอกรู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บแล้ว
เดี๋ยวจะต้องไปหาหมอนะฮะให้วินิจฉัยเพื่อจะเอาไอ้ผลไปแจ้งความเหมือนกัน
นี่แหละครับต่อยเนี่ยนะฮะครั้งที่หกก็เป็นหมัดสุดท้ายครับที่เข้าคางไป
โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากไวมากจริงค่ะ
ชุนละมุนที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมีผู้ชายเสื้อขาวเหมือนกับมาห้าม
แล้วก็มาล็อกตัวไปชายเสื้อขาวที่ว่าเนี่ยคือคนขับรถของพี่ศรีเนี่ยนะคะ
จังหวะนั้นเหมือนกับลุงศักดิ์ก็เปลี่ยนเป้าหมายไง
จากพี่ศรีก็มานัวกับชายเสื้อขาว
ลุงศักดิ์เองแทงเข่าใส่นะแล้วหญิงที่มาพร้อมกันกับลุงศักดิ์
ร้องตะโกนห้ามนั่นคนแก่ยายานั่นคนแก่
แล้วก็เอามือไปจิกผมชายเสื้อขาว
ทีนี้คุณผู้ชมพอแยกกันทั้งหมดแล้วนะพี่ศรีเดินเข้าไปนะ
พอเดินเข้าประตูไปแต่เสียงที่ตะโกนไล่หลัง
เป็นเสียงของผู้หญิงที่มาพร้อมกับลุงศักดิ์
ฟังหน่อยตะโกนด่าพี่ศรีว่าอะไร
ของหมดที่รัฐบาลชุดเก่า
มึงไม่ร้อง มึงนั่นเลว เด็กก่อม็อบกูถามหน่อย
คำว่าปฏิรูปแปลว่าล้มล้าง
มึงไปเรียนมาตรงไหนศรีสุวรรณจัน
ยา คนอย่างมึงอะ เลวแก่กะโหลกกะลาแก่

เดือดมากจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ลุงศักดิ์เองก็เนี่ยค่ะยืนให้สัมภาษณ์ก็บอกเลย
วันนี้ผมรอมานานแล้วผมทิ้งงานมา
เพื่อตั้งใจจะมาตบสั่งสอนเขาใช้คำนี้
จะมาตบสั่งสอนโดยเฉพาะแล้วมีตำรวจที่รู้จัก
แต่ผมไม่บอกหรอกนะว่าคือใครเอาฝากมาตบด้วย
เพราะอะไรอะเพราะว่าในศรีสุวรรณเนี่ย
เคยบอกเอาไว้ไงว่าจะแจ้งจับผู้ชุมนุม
ที่ออกมาชุมนุมกันหลังจากที่ศาล

ผมเป็นหนึ่งในคนที่ไปชุมนุม
แล้วบางเรื่องที่ในศรีร้องมันก็ไม่สมควรจะร้อง
แล้วสิ่งที่ผมทำวันนี้นะคือผมอายุหกสิบสองแล้ว
ผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

นี่คือคำพูดชัดเจน
นายศรีสุวรรณออกมาประกาศว่า
ใครชุมนุมแจ้งจับหมด
ผมคนหนึ่งแหละที่ชุมนุม
นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน
ผมอายุหกสิบสองปี
ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุด

แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผม

นายนี้เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรป
นักร้องลูกทุ่งเกินไป
เหตุผลนี้ผมจึงมาตบสั่งสอน

ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าขบวนการยุติธรรม
เอาล่ะลุง ศักดิ์บอกเองผมพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอืม
เพราะ ลุงศักดิ์เองก็รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป

อย่างที่บอกคือเราไม่สนับสนุนความรุนแรงคุณผู้ชม

นี่แหละเมื่อความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะ

จากแค่ความเห็นมันกลายเป็นการลงมือแบบนี้คุณผู้ชม

เขาก็บอกคุณศรีสุวรรณก็มีเหตุผลอย่างหนึ่ง

ครับแล้วคุณผู้ชมมีเหตุผลยังไง

เสื้อขาวเป็นคนขับรถของคุณศรีสุวรรณ ครับ
แล้วหลังจากที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยโดนเข้าไปหกเพลงหมัดและเท้า
ไปแจ้งความเลยฮะที่สนพหลโยธินแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเออ
ตอนหลังจากนั้นเริ่มบวมแล้วนะเริ่มเจ็บนิดนึงแล้ว

แต่ไอ้เจ็บตัวไม่เท่าไหร่เจ็บใจนี่สิ
คุณศรีสุวรรณบอกไอ้เจ็บใจอะเจ็บใจ
หลังจากคุณศรีสุวรรณไปร้องเรียนแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ก็มาให้สัมภาษณ์บอกโดนเข้าที่ปลายคางเนี่ยกับถูกเตะตามตัว

ส่วนตัวคุณศรีสุวรรณเขาบอกเขาไม่รู้จักนะ
ลุงศักดิ์เนี่ยไม่รู้ไม่รู้จักมาก่อนเลย

แล้วก็มาตั้งคำถามกับตนแล้วก็ปรีเข้ามาต่อยเลย
ต่อยแบบไม่มีสาเหตุดีนะมีคนมาช่วยปรามไว้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะบานปลายอาจจะรุนแรงไปมากกว่านี้
ส่วนตัวคุณศรีสุวรรณเขาเชื่อว่าการกระทำครั้งนี้
ฝั่งลุงศักดิ์น่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีแหละ
ตนเนี่ยเดินสายร้องเรียนมาหลายปีไม่เคยเจออะไรเช่นนี้เลยถือเป็นบทเรียน
ไม่ใช่บทเรียนว่าหลังจากนี้จะไม่ร้องเรียนนะคุณผู้ชม
คุณศรีสุวรรณบอกเป็นบทเรียนเพราะว่าในโอกาสหน้า
จะได้พาเพื่อนหรือว่าผู้ติดตามมาด้วยเพื่อป้องกันอันตรายไง ค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงลุงศักดิ์ด้วยว่า
ไอ้รัฐธรรมนูลของลุงศักดิ์คือการทำร้ายคนอื่นแบบนี้ใช่หรือไม่
ถึงตนจะถูกทำร้ายก็จะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไป
แล้วก็ ลุงศรีก็บอกด้วยนะว่าเริ่มเริ่มปวดที่คอมากขึ้น
แต่ต้องให้หมอวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
ก็น่าจะถูกที่ปลายคางนะ ก็เจ็บ
แต่มันไม่เจ็บอะไรเท่าเจ็บใจ
หลังจากนี้ก็คงมีเพื่อน ติดตามไปด้วยครับ
ตั้งแต่เราเดินสายเป็นนักร้องเรียนมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประเภทนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ ที่เราจะต้องดำเนินการ
แต่ว่าถามว่าท้อไหมไม่ครับ
คนอย่างศรีสุวรรณไม่มีคำว่าท้อเรื่องประเภทนี้
เราก็คงทำหน้าที่ของเราต่อไป
เขาอ้างว่าเขาเขาเป็นกลุ่มประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยเชิดชูประชาธิปไตย
แต่ประชาธิปไตยของพวกคุณคือการทำร้ายร่างกายคนอื่นอย่างนั้นหรือ

คุณศรีสุวรรณก็ ตั้งคำถามไปนะว่า ประชาธิปไตยของคุณมันเป็นแบบ นี้หรือ ก็ก็น่าจะถูกที่ปลายคางนะบาดเจ็บอืมอื

เขาบอกว่าเขาไม่นิยมความรุนแรงนะ

และยืนยันจะเอา เรื่องให้ถึงที่สุดด้วยฮะ เบื้องต้นมันยังไม่แสดงอาการมาก
ถ้าผมจะสวนเนี่ยผมว่าไม่คณามือผมหรอก

นะฮะ นี่เราเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ

มันมันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลา

ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ไม่เช่นนั้นก็จะถูก ไปแสดงพฤติกรรมอย่างนี้
ย่ามใจในการที่จะไปกระทำอย่างนี้อีก

กล้ากระทำผิดก็ต้องกล้ารับผลตอบสนอง
ของเอ่อผลของการกระทำความผิด
ด้วยความเคารพผมไม่เข้าใจจริงนะ
ที่ที่พี่ศรีบอกเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้
คือถ้าถ้าท่านไหนพอจะเข้าใจช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมหรือว่าผมเนี่ยเข้าใจหน่อย แต่พี่ศรีบอกเด็กเกษตรแม่โจ้ฟิตร่าง
ไลฟ์แบบเจ็ดชั่วโมงอะพี่เบิร์ตยาวต่อเนื่องตั้งแต่ก่อน
จะมาชก แล้วก็ยาวไปจนถึงที่บ้าน
พอไปถึงที่บ้านมีคนโทรมาให้กำลังใจเป็น
เป็นร้อยเป็นพันสายแกก็รับทุกสายโทรกลับหมดอะ
เพราะว่ากลัวจะมีคนตามมาทำร้าย
ต้องถ่ายทอดสดเก็บคลิปไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากกลับมาถึงบ้านนะครับนายวีรวิทย์เนี่ยก็เล่าบอกว่า
โอ้โหครั้งนี้เขาบอกว่างานนี้ไม่มีใครจ้าง
เขาตั้งใจทำด้วยตัวเองเพราะว่าไม่พอใจ
ไม่พอใจในศรีสุวรรณมานานแล้วที่ชอบใช้กฎหมายมากันแกล้งผู้ชุมนุม
แล้วชอบขู่ว่าใครชุมนุมเดี๋ยวจะแจ้งจับให้หมด
อันนี้คุณวีรวิทย์เขาบอกนะ ก็เลยตั้งใจจะไปสั่งสอนนี่แหละนะครับ ครับ
เขาเรียกปฏิบัติการของเขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นหมัดดับแสง
หมัดดับแสงทำให้นายศรีสุวรรณหน้าซีดไปเลยเขาบอก
แล้วก็บอกด้วยว่าสำหรับนายศรีสุวรรณเนี่ยโอ้โหอันนี้เขาพูดนะ
แต่ผมบอกเลยว่าเราไม่สนับสนุนนะเขาบอกว่าต้อง ใช้วิธีการนี้แหละ หนึ่งพัน ท่านวันนี้นะ ครับ

หน้ามันซีดเซียวเลยนะครับ หลายหมัดนะครับ ผมฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ว่าหมัดขวาหมัดซ้ายแถมเตะเสยด้วยนะครับ
ตีนขวาเสยนะครับดูในเพจย้อนหลังผมได้
ในเมื่อมันคำก็กฎหมายสองคำก็กฎหมายนะครับ
น้ำซ้ำมันกลั่นแกล้งพวกเราตลอดนะครับ ตลอดนะครับ
ตลอดในลักษณะนั้นมันก็ต้องใช้วิชาสถุนนะฮะ
มันต้องใช้วิชาสถุน
นี่แหละฮะลุงศักดิ์ยอมรับเองเลยว่าต้องใช้วิชาสถุนแบบนี้
คุณผู้ชมลองพิจารณาดูว่าควรไม่ควรยังไง
ต้องใช้วิจารณญาณนะเราก็เสนอข่าวทั้งสองด้าน
ใช่ เพราะว่าอะไรเผื่อแบบเด็กๆนั่งดูข่าวอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ
ผู้ใหญ่ที่นั่งดูอยู่ข้าง ต้องอธิบายนะ ต้องอธิบาย นะฮะ
คืออย่าให้เด็กไปเข้าใจแบบผิดที่อื่น
ท่านนี่แหละนั่งดูอยู่กับลูกอะอยู่กับหลาน
ได้ไงชาวเน็ตทนายความโทรมาให้กำลังใจสายแทบไหม้
ทนายความบางคนอาสาจะเป็นทนายให้ด้วย
ถ้าหากว่าคุณวีรวิทย์จะฟ้องเขากลับเนี่ยนะครับ
หลังจากทำไปแบบนี้แล้วเนี่ยลั่นบอกเดินหน้าต่อนะครับ
คือเขาบอกว่าเขานี่แหละ เขาก็เฉลยเขาเป็นคนที่ไป
ลักษณะของทำร้ายคุณลัมโบ้อะจริงเนี่ย
ทำแล้วผมไม่ได้หนีด้วยแล้วก็แจกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
ค่ะนะครับไม่ต้องออกหมายโทรมาเลยเขาบอกเขาพร้อมถูกดำเนินคดี
ใช่คือเขาบอกว่าแบบเนี่ยแล้วคนก็โอนตังมาให้นะ
เกิดว่าจะต้องมีการประกันตัวให้ใช้เงินตรงนี้นั่นแหละ
เงินของเอฟซีต่างคนก็โอนไปจริงเหมือนกันนะ
คือเขาก็บอกว่าเหมือนไม่มีอะไรจะเสียเขามีอยู่สี่สิบกว่าคดีอยู่แล้ว
ประวัติการชุมนุมนะฮะ มีการยกฟ้องที่ศาลอาญาดุสิตหนึ่งคดีในข้อหาชุมนุมขับไล่รัฐบาลนะครับ
ร่างรัฐธรรมนูลใหม่นะครับกรณีนี้ตำรวจก็ดำเนินคดีนะฮะ
ก็ นี่แหละเขายืนยันว่าไม่หนีไปไหน เดี๋ยววันนี้จะไปมอบตัวที่กองปราบด้วยตอนบ่าย อืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูประวัติกันบ้างตอนนี้เขาถูกเรียกว่าตัวตึงย่านลาดพร้าว
เดี๋ยวกันตัวตึงระยองแล้วมีตัวตึงลาดพร้าวด้วย
ตัวตึงย่านลาดพร้าวคือวีรวิทย์นี่แหละ คุณผู้ชมครับวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลอายุ หกสิบสอง
เขาเป็นดีไซเนอร์นะเห็นไหมข้างหลังหลอดได้เต็มเลยนะ
เป็นดีไซเนอร์ ออกแบบเสื้ออะไรอย่างนี้เหรอ?
เจ้าของช่องยูทูปศักดินาเสื้อแดงแล้วก็เป็นอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดง
แล้วก็ผู้ชุมนุมคณะราษดร มีประวัติโดนหมายจับส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับการชุมนุม
แล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนั่นแหละ ครับ
วีรวิทย์ไม่ได้ก่อเหตุนี้เป็นครั้งแรกถ้าย้อนไปสิบเก้าตุลาคม
เคยร่วมชุมนุมที่ธรรมเนียบรัฐบาลกับกลุ่มแรงงานที่เดือดร้อน
แล้วก็ก่อเหตุตบตบหัวนายเสกสกลอัตถาวงหรือแลมโบอีสาน
โดยให้เหตุผลบอกว่าทำให้คนอีสานเนี่ยเสื่อมเสีย
นี่ จังหวะนี้จังหวะเห็นไหม คุณแรมโบ้เนี่ยเสื้อม่วงแล้วก็คือไปกอดเอว
แต่นี่พี่ศักดิ์แบบชกเข้าไปตรงอกอะทีนึงมีตบหัว
คือคือผมผมเข้าใจนะดูจากอากับกริยาของคุณลัมโบ้เนี่ย
เข้าไปเหมือนคนจะมาทักเหมือนเกษตรกรอาจจะมา จะมาคุมด้วยนึกว่าชาวบ้าน

เออนี่แหละก็เข้าไปจะจะโอบก็โดน ตบที่หลังศีรษะสักทีนึง
แล้วก็เหมือนกับต่อยหน้าอกเบาไปทีนึง
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเกิดเมื่อสิบเก้าตุลาปีหกสี่นะ
แล้วพอมาสิบแปดตุลาคือเมื่อวานมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพี่ศรี อืม
นี่แหละฮะศึกมวย ศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะ อืม
ลุงศักดิ์กับพี่ศรี อืม
จริงนี่แหละศักดิ์กับสีแต่รู้ไหม
จากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันกลายมาเป็นแบบ
ฝั่งฝากฝั่งการตลาดก็มาเร็วมา
ตลาดไวจริง ใช่ใช่.

ใช่ไหม ตอนบ่ายมาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของการตลาดเลยไหมคะหรือเดี๋ยวเราจะให้ดูหมัดดับแสงก่อน
เราดูเรื่องหมัดดับแสงของพี่ศรีกับลุงศักดิ์กันก่อนแล้วกันนะคะ
คือบาง คนก็มองว่าเฮ้ยดูเป็นมวยนะ ดู เป็นมวยมีคนเอาคลิปของลุงมาแยกเป็นภาพนิ่งคุณผู้ชม โอ๊ยอืม อืม
มาเทียบจังหวะออกหมัดกับลูกถีบของลุงศักดิ์บอกเหมือนท่าปักลูกทอย
คือเขาเปรียบเทียบกับท่าแม่ไม้มวยไทย เออเดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่จังหวะนี้คุณผู้ชม เออ
นี่แหละฮะ ถึงได้บอกว่าเอ๊ะสองคนนี้เป็นมวยหรือเปล่า ค่ะ
เราพูดกันแบบนี้ไงแต่เราต้องไปถามนักมวยจริงๆสิ ครับ
ชกของลุงศักดิ์กับการตั้งรับของพี่ศรี ไม่เป็นมวยกันทั้งคู่ อ่า
อ้าวต่อย มั่วเหรอ อ้าว เออคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากหมัดแรกของลุงศักดิ์
ขวาไปใช่ไหมลุงแกน่าจะยืนกำหมัดไว้สักพักแล้ว
แต่ที่ทำให้รู้ว่าไม่เป็นมวยเพราะอะไรรู้ไหมข้างหนึ่งคือข้างซ้าย
ถ้าสมมุติเกิดว่าคนที่เป็นมวยจริง ๆ คุณผู้ชม ข้างซ้าย ขวาต่อยซ้ายต้องตั้งการ์ด
กาดเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เขาสวนกลับมา
อันนี้แหละค่ะที่พี่เขาทรายบอกว่าลุงศักดิ์แกเหวี่ยงขวาแบบไม่ยั้ง
อาจจะเป็นขวาทะลวงไส้ก็ได้นะเออพี่ศรีเองก็ไม่ได้มีท่ามวยอะไรคือเหมือนกับกาดแบบมั่ว
แต่ชาวเน็ตครับคุณผู้ชมมองว่าคุณศรีสุวรรณจัญญา มีลีลามวย หมัดหย่งชุนนะ
มวยหย่งชุนเป็นยังไงยิบมันอ่ะพี่เบิร์ตเคยดูไหมอ่อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
หยงชุนเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ ที่เลียนแบบการต่อสู้ระหว่างนกกระเรียนกับงูเห่าครับแล้วชาวเน็ตก็บอกเออมันคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะคล้ายๆนกกระเรียนอยู่เหมือนกัน
นี่ กระบวนท่าจีนกำลังภายในครับ บางคนก็บอกพี่ศรีนี่แหละน่า ค่ะ
จะเป็นมวยลีลาทางมวยมันอยู่ในตัว อะเดี๋ยวไปไปถามพี่ศรีหน่อยดีกว่าเออเรื่องมวยนี่ เออ
ยังไงพี่ พี่ตีในเน็ตเขามีแชร์กันเรื่องเกี่ยวกับที่ป้องกัน อ่าป้องกันตัว อ่า ป้องกันตัว พี่ศรีเป็นมวยเลยอะ ไม่รู้สิ หาปักลูกลอยอะไรอย่างเงี้ยพอพอจะมีพอจะมีเรื่องของพื้นฐานเรื่องมวยอะไรอยู่อย่างงี้บ้างไหม อ่า เอ่อเด็กแม่โจ้เก่าก็อย่างนี้เหรอเด็กแม่โจ้เก่าก็อย่างนี้ นี่ นี่สัมภาษณ์กันในลิฟต์ก่อนจะมาเข้ารายการเปิดปากกับภาคภูมิเลย ใช่

แล้วพี่ศรีบอกว่าอะไรนะผมเด็กอะไรนะแม่โจ้

นี่นี่ตอนที่อยู่หน้าสตูหนึ่งนะ
ช่างภาพก็แบบแต่งหน้าไปพี่ศรีแบบหลับตาแต่คือเขาก็บอกแหละ
บอกว่าโหยแบบเนี่ยจังหวะเนี่ยผมอะ
เออนี่ผมไม่ได้แบบสวนอะไรมากมายนะ
แต่ทีนี้ครับมีคนคนหนึ่งบอกว่า
พี่ศรี ถ้าพี่อยากจะแก้มือกับลุงศักดิ์บนเวทีมวยเดี๋ยวผมจัดให้ได้นะ
เสียโบ๊ทครับเสียโบ๊ทนัทเดชวชิระรัตนวงศ์เจ้าของค่ายมวยเพชรยินดี
นี่ คุณโบ๊ท โพสต์ เฟซบุ๊ก เลยฮะ ค่ะ
บอกว่าอะไรเนี่ยถ้าพี่ศรีอยากแก้มือผมขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์นะครับ

โดยเสียโบ๊ทเนี่ยก็บอกว่า ถ้าจะชกกันไปชกบนเวทีดีกว่า

เนี่ยโอ้โห เราให้ดูนะพี่ ห้าสิบสี่ลุงศักดิ์ อายุนี่เท่าไหร่
พี่ศรีบอกว่าผมเป็นเด็กแม่โจ้เก่าฝากฝั่งลุงศักดิ์เขาบอกว่าเป็นยังไงรู้ไหม ผม อ่า

ก็ถ้าจะไปต่อยกันบนเวทีก็เอาเถอะ
แต่ผมแอบเป็นห่วง เป็นห่วง ครับ
ว่าเรื่องนี้มันจะไม่จบแค่นี้